ที่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายช่วงช่วงตายแล้ว
เราได้เห็นข่าวกันตั้งแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำ
ทีนี้เราก็รอให้ทางสวนสัตว์ออกมาแถลง
เพราะว่าหลายคนมีคำถามอยู่ในใจว่า

ทางสวนสัตว์ก็มีการออกมาแถลงแล้วนะคะ
ซึ่งกรณีที่ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่
โครงการวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าในประเทศไทย
ว่าแพนด้าช่วงเพศผู้อายุ สิบเก้า ปีตายแล้ว
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเขาก็ไปไล่ดูนะ
เห็นภาพช่วงเป็นช่วงสุดท้ายของช่วง ใช่
คือจริงตอนบ่ายสามโมงช่วงยังกินใบไผ่อยู่เลยนะคุณ
ยังนั่งกินอยู่เลยนะฮะบ่ายสามบ่ายสี่ยังนั่งกินอยู่เลย
ใช่หลังจากนั้นช่วงสักสี่โมงสี่โมงกว่าเนี่ยนะคะมันมันลุกขึ้นมาเดินประมาณสองนาที
หลังจากนั้นมันก็ล้มลง
เจ้าหน้าที่เขาก็วิ่งไปดูค่ะปรากฏว่าช่วงเนี่ยคือเราเห็นเขาเซ
เห็นสะบัดคอไปมาหยุดเดินล้มลงตอนนั้นเนี่ยช่วงหยุดหายใจแล้ว
พยายามที่จะกู้สัญญาณชีพคืนมาแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ
แล้วพนักงานเลี้ยงสัตวแพทย์ก็เข้าไปตรวจสอบ
และมีการเคลื่อนย้ายร่างของช่วงเอาไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์
ของสวนสัตว์เชียงใหม่รอให้ผู้เชี่ยวชาญจากจีนนะคะ
ชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
คือช่วงได้ชื่อว่าเป็นทูตสันธวมัยตรีไทยจีน

ก็ทางสวนสัตว์แจ้งให้สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าของจีนได้ทราบ
แล้วก็ทางจีนตอบกลับมาแสดงความเสียใจต่อการจากไปของช่วง
แล้วก็ทางสวนสัตว์ก็แจ้งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์
วันนี้ว่าที่ประหลัดกระทรวงก็ลงพื้นที่เหมือนกันนะครับ
ค่ะโดยทางด้านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่
อย่างพอวุฒิชัยม่วงมั่นก็เปิดเผยนะคะ
ว่าพอทราบข่าวการสูญเสียช่วงแล้ว
ทางสวนสัตว์เองก็มีการแจ้งประสานไปยังสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าจีน
แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนให้ทราบเบื้องต้น
ทางการจีนเองพอส่งสารแสดงความเสียใจมา
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนที่เอาร่างของช่วง

เขาไปเอ็กซาเรย์บริเวณลำคอถึงปอดของช่วงช่วง

ที่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ลักษณะเนี่ยมันเป็นวัตถุสีขาวขุ่นออกเหลืองเนี่ย
ค้างอยู่ตรงหลอดลมของช่วง
มันไปอุดตันหลอดลมนี่ไอ้วัตถุตัวนี้แหละ

แต่การชนะสูตรตอนนี้ยังทำไม่ได้
ต้องทำร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของจีนด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของจีน
เขาอยู่ระหว่างการเดินทางมาที่ไทยนะคะมาร่วมชนะสูตร
ด้านสัตวแพทย์หญิงกันนิกานิ่มตระกูล
สัตวแพทย์ประจำโครงการวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าก็บอกค่ะ
บอกว่าก่อนหน้าจากการตรวจสุขภาพเนี่ยนะช่วง
ช่วงไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรเลย
แต่ว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว

รู้สึกเสียใจกับการจากไปของช่วง
หลังจากนี้เนี่ยนะคะสวนสัตว์เชียงใหม่ก็จะมีการจัดพิธี

จะเอาผ้าขาวดำมาติดบริเวณหน้าส่วนจัดแสดง

เพื่อให้แฟนคลับให้ประชาชนได้ร่วมไว้อาลัยกับช่วงชู่
ตอนนี้เขาก็ใส่ชุดดำกันนะหมายถึงเจ้าหน้าที่สวนสัตว์นะครับ

เขาอยู่กับเราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคุณ

ตอนมาเนี่ยนะฮะก็ช่วงอายุได้สามปีนะครับ

มาที่เมืองไทยตอนอายุสามขวบนะครับ

อยู่ตั้งแต่ตอนที่คนไทยตื่นเต้น
ยิ่งตอนที่เกิดลินปิงออกมาเนี่ยคนเฝ้ารอ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ลินปิงถูกส่งกลับไปที่จีนแล้ว
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมอายุสิบเก้าปี
ที่อายุประมาณสักยี่สิบปี
จริงมีนะคะอายุ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ปี

ทีนี้เราก็เลยต้องมาดูสาเหตุว่า
วัตถุสีขาวขุ่นออกเหลืองที่ค้างอยู่ตรงหลอดลม
มันจะเป็นสาเหตุหลักของการตายครั้งนี้หรือเปล่านะคะ
ครับก็แสงความเสียใจกับการตายของเจ้าช่วง
หรือว่าเจ้าเทวันอันนี้ชื่อไทย

หรือว่าชื่อคำอ้ายอันนี้เป็นชื่อภาษาเหนือนะครับของช่วง
ก็ต้องรอการแถลงอีกครั้งหลังจากที่มีการชนะสูตรแล้วนะครับ